ช่วงนี้ในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านก็เริ่มจัดได้ในหลายจังหวัดแล้วนะคะ
และแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมันก็จะมีเสียงหัวเราะและมีสีสันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
โอ้โอ้โอ้เอ้ยอย่าสิอย่าจ้า

แต่ทำไมนะขากับปากนี่มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันยังไงก็ไม่รู้

มันยากนะคุณคุณต้องดึงขาเพื่อที่จะให้ข้าวโพดมันห้อยลงมาให้ตรงปากคุณ
แบบนี้กองเชียร์ก็ลุ้นกันจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยค่ะ
บางคนก็หัวเราะกันโอ้โหอร่อยกว่าคนกินอีกนะคะ
ท้องคัดท้องแข็งกันไปคือคุณป้าเสื้อแดงคนนี้
ลีลาแกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละคุณดูสิพยายามแล้ว
พยายามอีกยกขาถกผ้าถุงขึ้นมาแกก็ทำ
แต่ทำไมข้าวโพดมันยังไม่เข้าปากสักทีนี่ยกขาจนตะคิวจะกินขาอยู่แล้วนะคุณ
แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจนถึงตอนนี้ ข้าวโพดหมดฝักหรือยังนะ
นี่กินกันเป็นวันเลยเหรอ กินกันเป็นวัน
แต่คุณป้าคนนี้เขาไม่ธรรมดาอย่างที่บอกเพราะว่าแกเนี่ยลงแข่งขันกีฬาเกือบทุกชนิด
เป็นนักกีฬานักกีฬาหมู่บ้านนักกีฬาชุมชนครับ
ส่วนกีฬาชนิดนี้จะเรียกเสียงหัวเราะได้ขนาดไหนไปดูกันต่อเลยจ้า
เออไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
หมายถึงคุณป้าที่เล่นอันนี้เหรอ?

อร่อยอะไรขนาดนั้นแต่ลีลาคุณป้าเสื้อแดงนี่แกก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมคุณ

เขาก็จะเอาแตงกวาผูกเชือกมัดที่เอวไว้

เลี้ยงมะนาวไปลูกมะนาวกลิ้งไป

แต่กว่าจะโอ้โหถึงเส้นชัยทุลักทุเลจริง
ก็เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างสีสันภายในงานได้มากทีเดียว
สำหรับคุณป้าคนนี้น่ารักนะ
แต่ไม่รู้ว่าอาการของคนถ่ายคลิปเป็นยังไงบ้างตอนนี้

ส่วนคุณพี่เสื้อแดงก็คือตะคิวกินขา
ก็ว่า สนุกสนานกันไปนะคุณผู้ชม